เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยค่ะเอ๊ะนี่มันอะไรปลาหรือว่าเสือ
ยังไงกันแน่ลองดูกันได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ไหนมาเลยค่ะนี่โอ้ลาย

มันคือปลาไหลแหละปลาไหลสีทองแบบนี้

ซึ่งปลาไหล่ตัวนี้เนี่ยนะยาวเจ็ดสิบห้าเซน
น้ำหนักก็สักครึ่งโลได้ค่ะ
ดูตรงหัวมันจะเป็นสีแบบนวลหน่อย
มีอมชมพูนิดสีสวยแล้ว
แล้วเชื่องด้วยค่ะนี่ตอนที่เอามาวัด
ใช่เอาตลับเมตรมาวัดได้เจ็ดสิบห้าเซนอย่างที่บอก
ไหลแปลกตัวนี้เลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่แปดค่ะ
ที่ตำบลบางกระเบาที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ไปคุยกับคุณลุงสายลมเจ้าของบ้านบอกว่าโอ้
ลุงจับปลาไหลสีทองแบบนี้ได้นะ
เมื่อสามวันก่อนลุงว่าแปลกดีลุงก็เลยเอากลับมาที่บ้าน
เล่าให้เพื่อนบ้านฟังมีคนมาติดต่อลุงจะซื้อปลาไหลแปลกเนี่ย
ราคาสูงเลยลุงไม่ขายหรอก
เพราะว่าลุงรู้ว่าปลาไหลทองตัวนี้มันจะเอาโชคลาภมาให้ลุง
ชาวบ้านที่เขาเป็นนักสะสมตัวเลขเอาก็ไปดูเลยค่ะ

ทำไมทำไมนักข่าวกับชาวบ้านบอกว่าเห็นเป็นหกหนึ่ง

อ้าวอ้าวเอายังไงดีล่ะ ไม่รู้

ใช่คือมันจะมองมุมไหนแล้วแต่ตัวเลข
เนี่ยเขาบอกว่าตรงนิ้วชี้น่ะเห็นเป็นหกหนึ่ง

พวกคุณนี่ตาเก่งตาดีกันเนอะ
เออผมมองเห็นเป็นลายเฉย
อ๋อแค่นั้นเลยเออแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
เออเห็นก็ไม่บอกเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ที่สงขลาคุณผู้ชมสองสาวคู่นี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตกใจกรี๊ดเอ้ย

เฮ้ยไม่ใช่ เอาหัวงูอะ

งูสิครับมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร
นี่มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงสองคนที่เขาขี่กันมา
แล้วไม่มีตัวนี้โผล่มาตกใจเนี่ยเขาบอกกรี๊ดลั่นเลยนะ
ขี่กันมาตามปกติตอนนั้นตกใจทำยังไง

ระหว่างรอเนี่ยผู้หญิงเขาก็ถ่ายคลิปไว้ด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่หนีไปไหนอยู่ให้การกับเจ้าหน้าที่

แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงอ้าวงูหายไปเฉยเลย
ต้องเอายาฆ่าแมลงฉีดลมควันมันเข้าไป

กระทั่งงูมันเลื้อยออกมา
นี่ออกมาแล้วเอ้าจะหนีเหรอจะหนีเหรอทันไหม
อุ้ย เร็ว จริง โอ้โหไปอย่างเร็วเลยคุณ ผู้ชมนี่ลงน้ำไปด้วย
สุดท้ายหนีไม่ทันครับถูกจับไว้ได้ครับ
เป็นลูกงูสิงก็เลยตัวเล็กหน่อยไม่มีพิษนะ
ถูกจับใส่ขวดนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สองสาวก็โล่งใจขอบคุณกู้ภัย
แล้วก็ขี่รถกลับบ้านไปอย่างปลอดภัยครับ
ส่วนรถทะเบียนเออเกือบลืมบอกเลย
ทะเบียนสามหกเก้าแปดสงขลาครับ
เล็กงูดอมอะ ดูงูพี่ดีกว่า
งูเหลือม งูเหลือมมันอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะสีเงิน ค่ะ

มืดเหลือเกิน เตรียมท่าตกใจไว้ได้เลยดอม

นี่แหละครับอู่ซ่อมรถป่าสนอพื้นที่บ้านป่าพึ่งเห็นไหม
งูพี่มีลายด้วย ฮะตำบลหัวฝายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ ใช่
ทีมกู้ภัยใช้เวลาห้านาทีก็จับมันออกมาได้
โอ้โห ยาวหนึ่งเมตรครึ่งอะดอม
เมตรครึ่ง เออยาวหนึ่งเมตรครึ่ง
ก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
พี่สนอจริงแล้วอายุ หกสิบหก ปีนามสกุลนะเมื่อกี้
จริงแล้วนามสกุลเจ้าของอู่เล่าบอกว่า
เมื่อกลางดึกได้ยินเสียงหมาเห่านะฮะ
ก็เลยตื่นมาดูนึกว่าโอ้ยหัวขโมยเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับงูมาเลื้อยเข้ารถกระบะ
เปิดฝากระโปรงดูส่องไฟดูเอ้ามันขดอยู่
จับไม่ได้นะฮะรอจนถึงเช้าก็รีบแจ้งให้ทีมกู้ภัยมาจับนะครับ
ส่วนใครจะอยากเสี่ยงดวงเลขทะเบียนรถเมื่อกี้ปานอก
ก็ยักษ์ใหญ่ไซส์เบิ้มเหมือนกัน ค่ะ ยักษ์ใหญ่ไซส์เบิ้ม ที่ว่าไม่ใช่งู แต่เป็นอะไรเอาลองไปดูนอนอยู่นี่ ใช่ค่ะหมูหมูแบบหมูสดแบบ นี้เนี่ยนะ ใช่ มากันทั้งตัวเลยนี่เอามาแก้บนค่ะเพราะว่าบนบานเอาไว้กับแม่ผีเสื้อสมุทรไง เฮ้ย งูเหรอเฮ้ย อะไร หมูเหรอ มัน ทั้งตัวเลยนะ เออ
ธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วเดินทางมาแก้บนนี่คือไม่ใช่คนไทยนะจ๊ะ มาไกลจาก ครับ
ไต้หวันค่ะ นักธุรกิจชาวไต้หวันนายหวังอี้
อายุ ยี่สิบห้า ปีมาพร้อมกับภรรยาเลย เอาหมูสดมาทั้งตัวเนี่ยน้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลอะ
แก้บนแม่ผีเสื้อสมุทรค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ผมอะศรัทธาแม่ผีเสื้อสมุทรมากเลยนะขออะไรก็สมปรารถนาล่าสุดธุรกิจผม
โอ้โหประสบความสำเร็จตามที่ผมขอไว้ผมก็เลยมาแก้บน
แล้วก่อนจะกลับก็เลยขอขอเลขเด็ดละกัน
เอามาฝากเผื่อคนไทยอยากจะเสี่ยงโชคเอาล้วงหายดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมล้วงมาได้เลขอะไรบ้าง
ดูซิปรากฏว่าล้วงไข่มาได้เป็นเลข
ล้วงปิงปองมาสามสี่ห้าอุ้ยเลขเรียงกันสวย
ยังไม่หมด การทูบอะ การทูบเสียงไหน อ่าเห็นไหมคะคุณผู้ชม คือคือมันมีเลขด้วยเหรอ มันมีเลขด้วยใช่ไหม การทูบการทูบดูหน่อย จางเหลือเกิน
มี ตรงกลางอะสองข้างล่างอะห้า เห็นดิโอ้โหพี่ระดับตาพี่พี่สายตากว้างไกล อะ เฮ้ยเห็นด้วยเหรอพี่เบิร์ตแล้วทำไมข่าวเมื่อกี้ไม่เห็น แล้วทำไม เออ ลายลายปลาไหลอะไม่เห็น อันนั้นมันยุบยับแต่อันนี้มันมองเนี่ยสายตาพี่เนี่ย สายตาพี่เนี่ย จางแท้แม่จ๋า
เนี่ย มีอะไรนะสองอะห้าตัวกลางกับตัวล่างใช่ไหมน้ำแข็งบอกตัวบนให้ไอ้ที่มองไม่เห็นอะ